วันที่ เจ็ด สิงหานี้นะครับนอกจากคุณไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ออกมาทำบุญนะครับแนะนำเลยว่า สี่ห้า ราศีเนี่ยดวงดีมากนะ
ราศีกันราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎราศีมังกรนะครับ
ก็คือดวงก็จะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นนะฮะ
เรียงลำดับเลยกันนี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยมีนเป็นเบอร์สองแล้วก็ไล่ลงมา
กันมีนพิจิกมังกร แล้วก็กรกฎอ่า
ถือว่าเป็น ห้า อันดับราศีนะครับ
ง่ายที่สุดนะครับบางคนบอกว่าขี้เกียจออกไปไหนสวดมนต์อยู่บ้าน
นะครับก็ไปติดตามนะบทสวด Facebook สามารถสวดมนต์อยู่กับบ้านก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะไปทำบุญเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดวงดาวเลข
และเลขสิบเก้า ไม่ต้องระวังระวังจะดีมากชีวิตดีเปลี่ยนแปลงน้ำหนัก ตัวขึ้นอุดมสมบูรณ์ ข้อควรระวังข้อควรระวัง คือ อ๋อมากกว่านี้ก็กางเกงแตก น อกจากห้าราศีนี้ราศีที่ไม่ได้พูดถึงก็ดี อุ้ย ก็
ก็จะได้รับผลน้อยลงแต่ว่าห้าราศีนี้เนี่ยอย่าพลาดในการทำบุญในวันอาทิตย์
เกลี่ยลักกี้ ถ้าราศีจะดีขึ้นควรจะรับพฤหัส
ใช่เป็นปีใหม่ของดวงเลยทีเดียวครับ